มิถุนาเดือนนี้เป็นเดือนแห่งความหวังจริง
เพราะอะไรรู้ไหมแม่น้องชมพู่รอคอยเดือนนี้มาก
จากพบตรบอกว่าเดือนนี้จะมีการออกหมายจับคนร้าย
บอกนะว่าออกเมื่อไหร่และต้องจบคดีนี้ให้ได้

คุณแม่ก็เลยบอกว่าเป็นเดือนแห่งความหวังของแม่จริง
แล้วแม่ก็รอคอยนะอย่างวันนี้เป็นวันคล้ายวันเกิดของคุณแม่ด้วย
เมื่อเช้าค่ะคุณแม่ไปทำบุญที่วัดถ้ำภูผาแอก
แล้วแม่ก็บอกว่าที่มาทำบุญเนี่ยก็ไม่ได้มีอะไรพิเศษหรอก
มาทำบุญวันเกิดส่วนเรื่องคดีน้องเนี่ยก็ต้องลุ้นนะ
ว่าจะจับคนร้ายได้จริงหรือเปล่า
จะเป็นไปตามที่ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติพลตำรวจเอกสุวัสดิ์
แจ้งยอดสุขได้ให้สัมภาษณ์ตามที่มีข่าวนำเสนอไหม
คือพบตรบอกว่าจะมีข่าวดีในเดือนนี้

ทีนี้นั่งนับวันเลยรอจนถึงวันที่สามสิบ
แล้วแม่ก็บอกด้วยว่าความกดดันตอนนี้

เพราะเจ้าหน้าที่เขาก็เป็นคนทำงานต้องเร่งจบคดีให้ได้

ว่าแม่ถ้าเกิดว่าจับคนร้ายได้จริง
แม่อยากจะพูดแม่อยากจะบอกอะไรไหม

เดี๋ยวฟังคุณแม่ว่าบอกว่ายังไงนะคะ
ในส่วนตัวแม่เนี่ยยังเหมือนเดิมไหมคะ
ยังมีความหวังมากถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ไหมคะ
ว่าคำตอบภายในเดือนนี้มันจะตรงกับใจเราอะค่ะ
หวังค่ะถ้าทางผู้ใหญ่ออกมาพูดขนาดนี้

อยากถามว่าทำได้ยังไง

อยากถามอยากได้คำตอบ
ยังเหมือนเดิมไหมคะแม่ว่าไม่ว่าคนร้ายจะเป็นใคร
เป็นคนในครอบครัวหรือว่าเป็นคนใกล้ชิดเป็นญาติพี่น้องเนี่ย
ก็ไม่ขออโหสิกรรม
เหมือนเดิมค่ะใครที่กล้าทำให้คนตายคือไม่ควรให้อภัย
นี่แม่ไม่ให้อภัยแม่ไม่อโหสิกรรม
แล้วแม่ก็บอกว่าในใจแม่ก็มีอยู่คนเดียวนะคะ
ทีนี้แม่ก็มีการเปิดบันทึกที่แม่เขียนด้วยลายมือของตัวคุณแม่
แม่บอกว่าบันทึกนี้มันเป็นความในใจที่เก็บเอาไว้ตลอดหนึ่งปีเลย
เริ่มเขียนตั้งแต่น้องเสียชีวิตไปสี่เดือน
ก็ประมาณสักเดือนกันยาปีที่แล้วเนี่ยนะคะ

เพราะว่าตอนแรกเนี่ยดราม่ามันเกิดขึ้นกับครอบครัวเยอะ
แม่ไม่รู้จะทำยังไงแม่ก็มีสมุดบันทึกนี่แหละเป็นที่ระบาย
แม่บอกนะคะว่าที่แม่เขียนไว้เนี่ยเขียนสี่หน้า
เป็นการระบายความในใจที่แม่ต้องสูญเสียน้องชมพู่ไป
แล้วใจความในบันทึกที่คุณแม่เขียนคุณแม่ก็บอกว่า
ผู้หญิงคนนึงซึ่งลูกสาวคนเล็กถูกพรากจากอกไป

ที่ไม่ได้ยินเสียงเล็กใสของน้องชมพู่ที่ดังมาจากบนบ้าน

แม่จ๋าแม่จ๋า ขึ้นเทิงขึ้นเทิงก็คือเรียกเรียกเรียกแม่ขึ้นมาบนบ้าน

แม่จ๋าขึ้นเทิงขึ้นเทิงขึ้นบ้านค่ะอะไรอย่างนี้นะฮะ

แม่บอกแม่ไม่ได้ยินเสียงแบบนี้มานานแล้ว
แล้วก็คิดถึงลูกเป็นแก้วตาดวงใจ
แล้วนาทีนี้มันอธิบายไม่ได้ค่ะ
ไม่สามารถอธิบายความรู้สึกออกมาเป็นตัวอักษรได้
เพราะว่าม่านตาพร่ามัวมองไม่เห็นเส้นบรรทัศน์
น้ำใสกำลังรวมตัวกันไหลออกมา

ส่วนหน้าอื่นก็จะมีอีกประโยคนึง

บอกว่าไม่มีรักไหนยิ่งใหญ่เท่ารักจากพ่อแม่
ไม่มีรักใดมั่นคงเท่าสายเลือด
ไม่มีรักใดไม่ใช้เวลา
ปีที่ร่วมทางกันมาก็หมายถึงอายุของน้องชมพู่นะครับ
ก็มันมีค่าเกินกว่าจะบอกใครนะครับ
อันนี้คือความรู้สึกที่แม่น้องชมพู่เขาเขียน
แล้วก็หน้าที่สามก็มีข้อความสั้นบอกว่า
ฝากไปให้แม่ไม่รู้ลูกได้รับหรือเปล่า
ฝากไปให้เพื่อผ่อนคลายความโศกเศร้า
ฝากไปให้แทนความรักในใจเราอะไรนะ
นี่คือส่วนหนึ่งที่แม่น้องชมพู่เขียน
แล้วก็หน้าสี่ก็เป็นข้อความที่ค่อนข้างยาวเหมือนกัน
เขาบอกว่าเป็นการระบายความรู้สึกโศกเศร้าเสียใจ
ในช่วงเวลาที่ไม่สามารถพูดกับใครได้
เพราะว่ามันมีดราม่าเยอะเหลือเกิน
ก็ได้แต่เขียนแล้วก็เก็บไว้อ่านคนเดียวนะครับ
ใช่ค่ะนี่พอเวลามันล่วงเลยมันผ่านพ้นมา
แม่ก็ตัดสินใจไงให้กับทีมข่าวของเราได้ดู
ว่านี่เป็นบันทึกจากความรู้สึกของคุณแม่
อันนี้คือฝากฝั่งของคุณแม่น้องชมพู่นะคะ

ลุงพลที่บ้านที่กกอกปิดเงียบแล้วครับ
เพราะเราก็รู้กันอยู่ว่าลุงพลไม่ได้อยู่บ้านที่กกอก
เพราะว่าช่วงนี้เนี่ยทั้งลุงพลกับป้าแตนเนี่ย
ก็ไปที่จังหวัดสกลนคร
เพราะว่าไปเยี่ยมพ่อนะครับพ่อของลุงพล
แล้วก็ลุงพลยังบอกว่าเหตุผลที่ไปที่สกลนคร
บ้านของพ่อที่อำเภอวานอนนิวาส
เพราะว่ามาถมที่ด้วยมาปรับหน้าดิน
ที่ดินประมาณไร่เศษที่แบ่งกับพ่อ
เพื่อเตรียมจะปลูกต้นไม้จะทำสวน
แล้วก็สร้างบ้านเอาไว้พักผ่อน
ว่าการเดินทางครั้งนี้ไม่เกี่ยวข้องกับคดีน้องชมพู่

อีก สองถึงสาม วันก็จะกลับบ้านกกอกขอสังคมอย่าสงสัย

ก็หลายคนบอกโอ้โหมันเป็นช่วงจังหวะเหมาะ
คดีที่ทางพบตรบอกว่ารู้ตัวคนร้าย
แล้วทีนี้ลุงพลก็ออกจากบ้านกกอกหลายคนบอกโอ๊ยไปไหน
เออนะครับนี่เขาก็บอกมาแล้วว่าเขาไปเยี่ยมพ่อเฉย
ใช่ค่ะคุณแม่น้องชมพู่ไปแล้วลุงพลไปแล้ว
อีกคนนึงที่อยู่คู่กับเรื่องนี้มาก็คือหมอปลานั่นเองค่ะ
หมอปลาและคนเคยข้างกาย ลุงพล
หมอปลาและคนเคยข้างกายลุงพล
รอบนี้หมอปลาบอกว่ามั่นใจนะ
ข่าวการออกหมายจับคนร้ายคดีนี้มันจะต้องเป็นจริง
เพราะว่าพบตรยืนยันแล้วว่าหมายจับจะออกภายในเดือนนี้
หมอปลาบอกแบบนี้ดีใจกับพ่อแม่น้องชมพู่
ใกล้จะได้ฟังข่าวดีแล้วเพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ยโอ้โห

แล้วหมอปลาก็ยืนยันคำพูดเดิม
เรื่องคนร้ายเป็นคนใกล้ตัวน้องชมพู่
ซึ่งไม่ใช่พ่อกับแม่แน่นอน
คืออันนี้ที่หมอปลามั่นใจจริง
จริงก็คือหมอปลาก็ดูข่าวเหมือนกับพวกเราทุกคนนี่แหละค่ะ
แล้วตอนที่ตำรวจบอกว่าจะออกหมายจับคนร้ายสามข้อหา
ข้อหาแรกเนี่ยคือพรากเด็กอายุไม่เกินสิบห้าปีไปเสียจากบิดามันดา
หมอปลาก็ตั้งข้อสังเกตก็เหมือนที่คุณผู้ชมตั้งข้อสังเกตแหละว่า
อ้าวถ้าเกิดว่ามีข้อหานี้แปลว่าผู้ต้องหาคนนั้นต้องไม่ใช่พ่อแม่สิ
ส่วนจะเป็นใครเนี่ยหมอปลาบอกว่าเดี๋ยวได้รู้พร้อมกัน

ครับเดือนนี้แหละเป็นช่วงเดือนที่เรารอคอยกัน

พบตรต้องเป็นคนแถลงเองอยู่แล้วล่ะ
จะแถลงเมื่อไหร่นะครับก็ลุ้นกันว่าห่วงสัปดาห์นี้เหมือนกันนะ